คุณผู้ชมครับไปดูความคืบหน้าเหตุการณ์ยิงกันในบ่อนพระรามสามกันหน่อยนะฮะ
ก่อนหน้านี้เราได้ยินชื่อของเฮียตี้เฮียตี้ว่าเป็นเจ้าของบ่อน
แต่ตำรวจเขาออกมาบอกว่าล่าสุดพบแล้วว่ามีคนแสดงตัวว่าเป็นเจ้าของบ่อน
ซึ่งไม่ใช่ของเฮียตี้ อ้าวแล้วเฮียตี้เป็นใครอย่างไรมีส่วนเกี่ยวข้องอย่างไรล่ะ อืม
ทำไมถึงบอกว่าไม่ใช่เป็นของเฮียตี้รวมทั้งผู้ชายที่อยู่ในคลิปหกคน
ที่มีการเคลื่อนย้ายของตอนนี้รู้ตัวแล้วอยู่ระหว่างการติดตามตัวมาดำเนินคดีนะครับ
ไปดูความคืบหน้ากันหน่อยครับทางด้านของพลตำรวจโทภัค พงศ์พง เพตรานะครับกันทั้งหมดเลยเหรอฮะไม่ฮ
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานก็เรียกประชุมชุดสืบสวนสอบสวน
เพื่อคลี่คลายคดีบ่อนการพนันย่านพระรามสามแบ่งเป็นสามสำนวนคือ
คดีฆาตกรรม สอง คดีทำลายพยานหลักฐาน และ สาม คือคดีที่เกี่ยวข้องกับการพนัน
นะบอกว่าสำนวนที่เป็นคดีฆาตกรรมตอนนี้อยู่ระหว่างการรอผลการตรวจพิสูจน์ที่เกิดเหตุ
ว่ามีผู้ก่อเหตุกี่คนเพราะเชื่อว่าในบอยเนี่ยน่าจะไม่ได้ก่อเหตุเพียงคนเดียว
และก็อยู่ระหว่างการรอผลการตรวจอาวุธปืนของในบอย
เพื่อนำไปเปรียบเทียบกับรอยกระสุนที่เกิดเหตุนะครับ
ส่วนที่สังคมตั้งคำถามและข้อสังเกตว่า ในบอยเนี่ยใช่คนก่อเหตุใช่ผู้ต้องหาตัวจริงหรือเปล่า
ตำรวจชี้แจงว่าตำรวจทำคดีตามหลักฐานที่มีและศาลก็เป็นผู้อนุมัติหมายจับในบอย
นั่นหมายความว่าตำรวจก็ยืนยันว่าในบอยเป็นผู้ก่อเหตุนะครับ
พร้อมขอบคุณนายศิระเจนจาคะที่ช่วยตรวจสอบแล้วก็ให้ข้อมูลหลักฐานที่สำคัญกับตำรวจรวมไปถึงข้อมูลของนายสันธนประยูรรัตน์ที่เป็นประโยชน์กับการทำคดีนี้
ส่วนอีกหนึ่งคดีคือเรื่องของการทำลายหลักฐานตำรวจพบว่ามีบุคคลที่เกี่ยวข้องในการทำลายหลักฐานหกคน
ตามคลิปที่มีการเผยแพร่ออกมานะซึ่งนอกจากนายธนบูลหรือว่าในต้นที่ถูกดำเนินคดีไปแล้วยังเหลืออีกห้าคน
รวมเป็นหกคนซึ่งห้าคนนี้ฝ่ายสืบสวนกำลังติดตามตัวอยู่นะครับ
สำหรับฮาสดิสซึ่งบรรจุข้อมูลคือภาพในกล้องวงจรปิด
ก็พบว่าถูกถอดแล้วก็เอาไปทำลายให้มันเสียหายไป
นั้นเนี่ยตอนนี้กองพิสูจน์หลักฐานกำลังเอาไปกู้ข้อมูลกลับคืนมาเพื่อดูว่าในคลิปนั้นมีภาพอะไรบ้างนะครับ
และนอกจากนี้ยังมีการตรวจสอบหนังสือการเช่าอาคาร

มีชื่อของนายวสันเพ็งใยอยู่ในสัญญาการเช่า
และเจ้าตัวก็ยอมรับว่าเป็นผู้จัดให้มีการเล่นการพนัน
แต่ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อในคำให้การ
การเงินว่ามีความผิดปกติหรือไม่
อันนี้ก็หมายความว่านายวสันเนี่ยเขายอมรับว่าเขาเป็นเจ้าของบ่อน
ซึ่งไม่ใช่ตัวของเฮียตี้นะครับ
ส่วนกำหนดเวลาสามวันที่มีการกำหนดกรอบในการจับกลุ่ม
ผู้ต้องหาตามคำสั่งของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั้นเนี่ยผู้บัญชาการตำรวจนครบาลกล่าวว่าทั้งหมดทั้งมวล ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของผู้บังคับบัญชาที่จะพิจารณาว่าการทำหน้าที่ของตนบกพร่อง
ซึ่งก็พร้อมในการจะรับคำพิจารณาว่าถ้าเกิดบกพร่อง
ก็ว่าไปตามขั้นตอนที่ท่านพิจารณาเอานะครับ